ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดสกลนครกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าที่สกลนครเขามีการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัย
เพื่อถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วก็น้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาที่คุณหาที่สุดไม่ได้ด้วยนะคะ
ในหลวงราชการที่เก้าเนี่ยเคยเสด็จพระราชดำเนินไปที่สกลนครถึง หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง
แล้วก็ทรงช่วยบำเพ็ญทุกเข็นให้กับประชาชน
ให้ประสบกรณิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เช้าวันนี้ที่จังหวัดสกลนครก็เลยมีการจัดพิธีทำบุญตักบาทขึ้นค่ะ
ก็จัดกันที่สนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดินนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศนี้กับคุณยุธยาตุ้มมี
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากจังหวัดสกลนครค่ะ ของ ชาวจังหวัดสกลนครนะครับที่วันนี้ เป็นวันครบรอบ หก สิบเอ็ด ปีแห่ง การ เสด็จ พระราชดำเนินของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับเสด็จพระราชดำเนิน มายังอำเภอ สว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเป็นครั้งแรกครับและวันนี้ชาวสกลนครนับพันคนต่างพร้อมใจ กันร่วมกัน ทำบุญ ตักบาตรพระ หนึ่งร้อยเก้า รูปนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ทำงานหนัก เหลือ เกิน นะครับกลัวไม่ สมบูรณ์ กลัวผิดพลาดแน่นอนครับทีมงานของ ท่านนายอำเภอสว่างแดนดิน
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ โดยนายวิทยาจันฉลองนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมกับข้าราชการและก็ประชาชนในพื้นที่
ร่วมกันทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์หนึ่งร้อยเก้ารูป
จากสามอำเภอประกอบด้วยอำเภอสว่างแดนดินอำเภอเจริญศิลป

โดยเป็นพระสายธรรมยุทธ์ สี่สิบเก้า รูป แล้วก็พระมหานิกาย หกสิบ รูป
การเรียงลำดับนั้นพระรับบิณฑบาตจะเรียงลำดับอาวุโสครับ
ซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามีประชาชนมามากจริงนะครับอาจจะไม่ได้เป็นรูปหัวใจมากนัก

ในวันนี้แล้วนะครับ ซึ่งที่อำเภอสว่างแดนดินถือเป็นสถานที่แห่งแรกที่รอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ได้จารึกบนผืนดินสกลนคร เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อเยี่ยมราษฎรครับ
นั่นหมายความว่าวันนี้จะครบรอบ หกสิบเอ็ด ปี แห่งการเสด็จพระราชดำเนินจังหวัดสกลนครครั้งแรกด้วย
ซึ่งอำเภอสว่างแดนดินนะครับได้จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรแล้วก็จะมีการแปลอักษรร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีที่สนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดินแห่งนี้ครับ
คาดว่าหลังจากเสร็จพิธีตักบาทเวลาประมาณ แปดนาฬิกาเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที เคลียร์พื้นที่เพื่อเตรียมแปลอักษร
โดยการแปลอักษรนั้นจะมีประชาชนประมาณ แปดพัน ถึง แปดพันห้าร้อย คน แปลเป็นรูปหัวใจใช้สีขาวแล้วก็สีดำมีเลขเก้าอยู่ภายใน
ล่าสุดนั้นทางอำเภอได้ให้แปลอักษรเพิ่มคำว่าสกลนครปฐมยาตราเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
เนื่องจากเก้าพระบาทแรกในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินยังจังหวัดสกลนครก็คือบริเวณที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดิน
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ
แล้วก็ถือเป็นที่มาของการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ของชาวสกลนครที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ด้วยนะครับ
ในชื่องานที่มีชื่อว่า หนึ่งร้อยเก้า ครั้งรอยพระบาทยาตรายังจารึกสกลนครปฐมยาตราปวงประชาสุขใจถวายอาลัยองค์ภูมิพลครับ
โดยการจัดงานแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักนะครับก็คือปฐมยาตราก็คือช่วงเช้านี้ครับ
เป็นการทำบุญตักบาทจุดแรกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรชาวสกลนครก็คือที่สว่างแดนดินแห่งนี้ครับ
ส่วนที่สองปวงประชาสุขใจก็คือเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา
ในวันนี้นะครับจะมีกิจกรรมแปลอักษรเลขหนึ่งร้อยเก้าแล้วก็มีข้อความสกลนครที่สนามมิ่งเมือง
สื่อความหมายถึงจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ครั้งที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เสด็จพระราชดำเนินไปประกอบพระราชกรณียกิจในพื้นที่สกลนครและก็สนามมิ่งเมือง
พระองค์มีพระราชดำรัฐแรกแก่ชาวสกลนครครับ
ใจความสำคัญก็คือให้กำลังใจประชาชนต่อสู้กับความยากลำบาก
ประกอบอาชีพต่อไปด้วยกำลังกายและก็กำลังใจนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบกนิกรชาวสกลนครครับ
จึงใช้ชื่องานช่วงนี้ว่าปวงประชาสุขใจ
เวลาประมาณสิบแปดนาฬิกานะครับจะเริ่มพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย
จากบริเวณสนามมิ่งเมืองไปจนถึงหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศ

เพื่อร่วมลำลึกถึงเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
นำพาความเจริญมาสู่ผืนดินแห่งนี้
ว่าช่วงค่ำจะมีประชาชนมาร่วมงาน
แสดงความอาลัยแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
สำหรับความภาคภูมิใจนะครับสกลนครเป็นเมืองที่ตั้งตำหนักเปรียบเสมือนบ้านของพ่อหลวงของพวกเรา
ส่วนวันนี้จะได้พิสูจน์ได้เห็นว่าคนสกลนครยังมีความจงรักภักดีเต็มเปี่ยมในหัวใจ
สิ่งที่พระองค์ท่านได้ทำให้กับผืนแผ่นดินสกลนครนั้นมากมายสุดขนานับ
ครั้งที่เสด็จทุกย่างพระบาทล้วนแล้วแต่เพื่อแก้ไขปัญหาให้ประชาชน
สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับประชาชน วันนี้คนสกลนครนับเรือนแสนจะน้อมดวงใจ
ถวายลำลึกถึงพระองค์ท่านท่านจะสถิตอยู่ในหัวใจพวกเราตลอดไป
เราจะยืน สิบสาม กิโลพร้อมกับแสงเทียน แสงเทียนจะคลื่นส่งไปถึงพระตำหนักอันเป็นบ้านของของท่าน
วันนี้เราภาคภูมิใจ ที่เกิดเป็นคนไทย เราภาคภูมิใจที่เกิดเป็นคนสกลนคร
เราภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านเสด็จที่สกลนครร้อยเก้าครั้ง
ภาคภูมิใจที่พระองค์ท่านเลือกสกลนครเป็นบ้านของพระองค์ท่าน
วันนี้พี่น้องชาวสกลนครจะถอดหัวใจ เพื่อถวายความจงรักภักดี
วันนี้คนสกลนครจะรวมกันเป็นหนึ่ง
โดยที่มาด้วยหัวใจแห่งความรู้สึกว่าพระองค์ท่านจะสถิตในดวงใจของพวกเราตลอดไปตราบชั่วนิจนิรันดร์ครับ
ในใจครับแสดงให้เห็นว่าชาวสกล

วงใจของประชาชนชาวสกลนครและเปรียบ
เหมือนว่าพระองค์ยังคงประทับอยู่ที่พระตำหนักภูพาน